คุณผู้ ชมค่ะจะบอกว่าคนลูกทุ่งวงการลูกทุ่งเนี่ยพูดถึงเรื่องของน้ำใจไม่มีแล้งน้ำใจจริงๆนะคะมีน้ำใจให้กันตลอดค่ะมี การหยิบยื่นช่วยเหลือกันตลอดโดยเฉพาะเรื่องของเงินทองข้าวของต่างๆ แต่นอกเหนือเรื่องพวกนี้แล้วอะน้ำใจมากๆเลยคือเรื่องอะไรไหมของบทเพลง มันมีแบบคุณค่าทางจิตใจมากๆเลยนะคะ เอาไปดู กันก่อนดีค่ะแอืมค่ะ อืมอืม เออ ใช่ ม่สุนารีค่ะคุณแม่สุของเราเนี่ยแหละนะที่ตั้งใจมอบเพลงของตัวเองให้กับนักร้องหนุ่มอินดี้ค่ะบอเบิ้ลสามร้อยเพื่อนำไปทำ เอ็ม วี แล้วก็โพสต์
ลงโซเชียลของตัวเองนะนำรายได้ไปดูแลคุณแม่ที่ป่วยค่ะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอยู่ด้วยโอ้โหน้ำใจพี่สุนะจ๊ะ ซึ่งนอกจากมอบเพลงนี้ให้กับนักร้องหนุ่มอินดี้นะนำไปต่อยอดหารายได้แล้วค่ะพี่สุเนี่ยอยากมอบเพลงนี้ให้เป็นของขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับคุณแม่ของนักร้องหนุ่มอินดี้อีกด้วยเพราะ ว่าคุณแม่บอเบิ้ลสามร้อยเนี่ยเป็นแฟนคลับของค่ะ บอเบิ้ล ค่ะ แม่ สุนะคะนี่คนนี้แหละ

เปิดตัวซิงเกิลใหม่ของลูกทุ่งสาวตาต้าสุภาพรค่ะแห่งค่ายแปดแสนซาวนี่แหละเพราะว่าระหว่างที่ไลฟ์ทางทีมงานนะคะก็ได้วิดีโอคอลค่ะไปหาคุณแม่ของลูกทุ่งสาวนะคะที่กำลังป่วยเป็นมะเร็งด้วยเพื่อให้ดูความสำเร็จของลูกสาวด้วยนะคะเพราะการมาเป็นศิลปินในครั้งนี้นอกจากจะทำตามความฝันของตัวเองแล้วยังเป็นความฝันของคุณแม่อีกด้วยนะคะที่สำคัญเธอตั้งใจทำงานร้องเพลง

ขอฝากนะคะ เพลงกระจกกับนาฬิกาด้วยนะคะ สามารถรับชมรับฟังได้แล้วที่ช่อง YouTube แปดแสน Sound Official นะคะ อ่าน้องตาต้านะคะจะบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงอย่างเดียวนะทำเป็นพนักงานออฟฟิศด้วย แล้วก็เป็นนักร้องเป็นอาชีพเสริมด้วยสุดยอดเลยนะคะก็ชื่นชม